ผ่อนกันไปแล้วมาดูการเมืองกันหน่อย
นายกรัฐมนตรียังคงยืนยันว่าไม่ไปไหนนะคะ

เพื่อจะเดินหน้าทำงานต่อ
หลังจากเกิดกระแสเรียกร้องให้ท่านลาออกจากตำแหน่ง
จากปัญหาเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณที่ไม่ครบถ้วน
ซึ่งพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ตอบคำถาม
ระหว่างที่ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการทดลองให้บริการ

และช่วงก่อนทดลองใช้บริการค่ะ

ว่ามีประเด็นเรียกร้องให้ท่านลาออกจากตำแหน่ง
ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่
ท่านก็เลยตอบว่าจะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนนะคะ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีหน่อยค่ะ หลายอย่างมัน
ปฏิรูปนะทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะคนเราเปลี่ยนทุกวันประชาชนเราเพิ่มขึ้นทุกวัน นะกิจการต่างๆก็เพิ่มขึ้นทุกวันสิ่งสำคัญวันนี้อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจระดับ
ร่างนะครับเศรษฐกิจโลกเหล่านี้มากกว่าเรื่องที่มันไม่เป็นสาระสำคัญที่ทำให้เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้น นะผมเองก็ยืนยันอย่างยิ่งว่าผมจะทำงานอย่างเต็มที่ เพราะว่า
เป็นนายกตรีอยู่อย่างนี้แหละครับนะไม่ต้องห่วงอะ นะยังไม่ไปไหนอะนะไม่ต้องกลัว เอาละเดี๋ยวนอกเรื่องอีกเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการแก้ข่าวลือแล้วกันนะ
เพราะว่าวันก่อนลือกันหนักหนาเหลือเกินนะครับ
ว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือเปล่า
แล้วก็ในเว็บไซต์ของธรรมเนียบรัฐบาลนะ
เฟซบุ๊คไทยคู่ฟ้าเขาก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ

บอกว่าอย่าเชื่อข่าวปลอมนะครับ
ว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกไม่เคยพูดเช่นนั้นอะไรนะครับ
แล้วก็ประโยคอีกหนึ่งประโยคที่เหมือนมีการส่งต่อกันไปในโลกโซเชียล
เพื่อให้พวกอุบัติอะไรเนี่ยนะฮะเรื่องนี้

ก็บอกว่า สิ่งที่โพสต์ออกมาไม่ใช่โพสต์ออกมาจากนายก รัฐมนตรี เออ เนี่ย เป็นข้อความ ปลอมใช่ฮะค่ะ อ้อก็ ต้องตรวจสอบดีๆนะคะ คือจริงๆกระแสเรื่องที่บอกว่าท่านจะลาออกเนี่ย
เกิดจากการที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบประเด็นถวายสัตว์ไม่ครบถ้วนเพียงคนเดียวไง เออซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ลาออกตามกระแสข่าวอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะรับผิดชอบด้วยวิธีใด
จะถอนตัวจากพักร่วมรัฐบาลดีกว่า
เพราะว่าไม่พอใจที่ไม่ได้รับตำแหน่งในฝ่ายบริหารเลย
น้อยใจหรือเปล่าแต่เรื่องนี้มีความคืบหน้านะ
เพราะว่าร้อยเอกธรรมนัฐมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคุณ
ค่ะแล้วก็มีนายพิเชษสถิรัชวาน
หัวหน้าพักประชาธรรมไทยหนึ่งในห้าพักเล็กด้วย

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แกนนำของพรรคพลังประชารัฐเข้ามาพูดคุยแล้วค่ะ

แล้วก็ได้รับทราบว่าทั้งสิบพรรคจะได้รับโควต้าเพื่อขับเคลื่อนนโยบายตัวเองแต่ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะได้เป็นข้าราชการการเมืองในรัฐบาลหรือจะเป็นประธานกรรมาธิ